ล่าสุดเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยเนี่ยขึ้นบินแล้วนะ
ขึ้นบินมาแล้วเขาบอกว่าออกจากอิสราเอลมาสักเกือบเกือบสองทุ่ม
จะมาถึงไทยในเจ็ดโมงเช้าได้
นะครับเอาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่านะครับความเคลื่อนไหวเป็นยังไงครับ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมได้เห็นถึงในห้องโดยสารเลยนะ เออ ห้องคนขับเลย ก็ เพราะว่า เพราะห้องคนขับเลยนะ
ครั้งแรกที่ใช้เครื่องบินกองทัพไงพี่ใช่ไหม

คือจริงเครื่องบินลำนี้ มันก็เหมือนเครื่องบินที่สายการบินต่างพาณิชย์เขามีแหละ
แต่ว่ามันถูกจดทะเบียนเป็นของทหาร ของกองทัพอากาศ เคยเป็นการบิน
คนไทยจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับจะพากลับสู่ประเทศไทย
คาดว่าจะลงจอดที่บนหกก็คือท่ากาศยานกองบินหกดอนเมืองเนี่ย
โมงเช้าวันนี้แหละนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ
อาจจะลบซะมากกว่าเขาบอกส่วนใหญ่จะถึงก่อนเวลา
สำหรับคนไทยที่เดินทางมา หนึ่งร้อยสามสิบ คนเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ก็จะแบ่งเป็นนะฮะแรงงานไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน
แล้วก็มีชาวต่างชาตินะบอกไอไปด้วยไอไปด้วย
ขอลีภัย ขอลี้ภัยหนีภัยสงครามมาด้วยอีกหนึ่งคนในจำนวนนี้นี่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ็บเล็กน้อยนะจากการหกล้มก่อนหน้าที่จะเกิดการสู้รบเนี่ยนะครับ
ก็มีคนขาเจ็บนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยแขนหักแต่ก็ผ่าตัดมาแล้ว
แล้วก็มีคนที่แหม่เหมือนแพ้อากาศเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างนี้นะ
การบินโอ้ทำไมอะทำไมใช้ตั้งสิบสองชั่วโมงคือคุณผู้ชมเป็นแบบนี้
อ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมเพราะว่าคือเวลาที่
ขออภัยกองทัพอากาศไทย เราไม่สามารถให้ท่านผ่านน่านฟ้าเราได้
ฉะนั้นคุณต้องใช้ช่องทางการบินอื่นแล้วนี่บางประเทศเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ก็เลยจะทำยังไงอะพอขึ้นได้ปั๊บก็ไปจีนก่อนเนี่ยไปจีนแล้วเข้าเอเชียกลางตัดเข้าตุรกี
แต่ว่านะครับจดทะเบียนเห็นไหมเห็นไหมเห็นคำว่ากองทัพอากาศไหม
เอาสีพิธาเป็นนกแอร์มันก็เป็นนกแอร์แต่นี่เป็นเครื่องบินกองทัพอากาศ
ลำนี้นี่เคยบินตรงไทยไปสหรัฐอเมริกาเลยนะ

การที่จะมีเครื่องบินทหารผ่านประเทศเขาเนี่ย
เขาก็ต้องประเมินคำนึง

เป็นเฉพาะกองทัพอากาศไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เขาเป็นทุกประเทศแหละถ้าเครื่องบินทหารเนี่ย

คือออกมาช้าอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคออกมาจากอิสราเอลนะ
แต่ว่ามันจะเร็วด้วยความเร็วลมคุณผู้ชม
เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกว่าถึงเจ็ดโมงนี่ดูเวลาอีกทีนึง
บอกว่าเห็นน่าจะมาถึงก่อนเจ็ดโมงสักสิบห้านาทีด้วยซ้ำ
คือเวลาบิน มาจากยุโรป ที่ดอมบอกอะเออ ค่ะครับ
ลมส่งท้าย ลมมันจะพัดลมมันจะพัดมาจากทางยุโรป
แล้วก็ส่งท้ายทำให้ความเร็วของเครื่องบินมันมีมากขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเที่ยวแรกที่มาด้วยเครื่องบินของกองทัพ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวแรกที่ไปลงอุตภัวเหมือนกันค่ะ

เมื่อวานนี้นี่ถือว่าเป็นล็อตที่สามที่เดินทางกลับมา เก้าสิบ คนเนี่ยนะคะ
มีแรงงานไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนสะเก็ดระเบิดด้วยค่ะ
เดินทางของแรงงานไทยในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมากับสายการบินของสายการบินฟลายดูไบ
บินตรงมาจากดูไบสู่ประเทศไทยเมื่อวานถึงประมาณสักตีห้าครึ่งได้ที่อู่ตะเภานะคะ
เครื่องบินลำนี้เนี่ยมีแรงงานไทยมา เก้าสิบ คน
หนึ่งในนั้นมีแรงงานที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนสะเก็ดระเบิด
ก็คือคุณนัทธพงศ์ดวงจันทร์เป็นแรงงานชาวอุดรธานี
ตอนมาถึงเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ต้องให้นั่งรถวิวแชร์นี่ค่ะคนนี้เลย
แล้วก็พาคุณนัทพงศ์ออกมาจากอาคารผู้โดยสาร
แล้วทางแพทย์สนามบินก็รับตัวทำแผลเบื้องต้น
ทีนี้คุณนัทพงศ์เล่าแบบนี้บอกว่าไปทำงานเป็นลูกจ้างสวนเกษตร
หมู่บ้านในพื้นที่ติดกับฉนวนกาซ่าเลยสี่ปีกว่าแล้ว
จนเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยเจ็ดตุลาได้ยินเสียงปืนได้ยิน
เสียงระเบิดจากการปะทะตอนนั้นเนี่ยนะคุณนัทธพงศ์เนี่ย
ก็ เหมือนกับเพื่อนนะนะคือหมอบเอาชีวิตรอดก่อน
แต่พอมารู้ว่าอ้าวนี่ที่เท้าข้างขวา
ขาขวาตรงนี้โดนสะเก็ดระเบิดก็ต้องซ่อนตัว
แล้วคิดดูนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เจ็บก็เจ็บจากการโดนสะเก็ดระเบิดนะ
แต่ต้องซ่อนแบบนั้นอยู่สองวัน
อดทนอะ เท่าไหร่วะเท่าไหร่นะ

ใช่เพราะว่าทำไงจะให้ออกไป
รออยู่สองวันทหารอิสราเอลถึงมาช่วย
กลับไปอีกไหม พี่ ฟัง เขาค่ะ มีคนโดนสะเก็ด ระเบิดอีกเยอะ ไหมพี่ที่นู่น
ตอนเช้ายังไม่ตื่นนะครับประมาณหกโมงครับ ระเบิดก็เสียงไซเรนมาระเบิดก็ลงเลยครับวิ่งวิ่งไปที่หลบภัยไม่ทันเลย
ถ้าอีกรอบนึงจะกลับไปไหมครับพี่

นี่ค่ะเห็นไหมไม่กลับไปอีกแล้ว

ถ้าอย่างนั้นที่พี่บอกว่าตอนนั้นเก้าสิบ

แปด แล้วเพราะหลายคนที่กลับมาบอกไม่ไปแล้วน้ำแข็ง
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าระเบิดมันตกลงในสวนเกษตรที่ทำงานเลย

เพื่อนร่วมงานตายคือมันบึ้มลงมาแล้วห่างกันแค่สิบเมตร
ทุกคนพยายามจะเอาตัวรอดบางคนก็เอาตัวรอดได้

หลังจากที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
แรงงานทั้งหมดก็ออกจากสนามบิน

เพราะว่าจะต้องไปที่โรงแรมเอสซีปาร์ค
ตอนนั้นคือคุณพี่นัทพงศ์
เขาก็ได้เจอกับครอบครัวลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ว่าจะมีญาติส่วนหนึ่งอยู่ที่สนามบินอุตภัว

แต่ว่าบรรยากาศคนไม่ได้เจอหน้ากัน
แล้วก็กลับมาแบบปลอดภัยเนี่ยนะคะ

นี่ลงจากรถมาจากอุตภาวลงแล้วจะเข้าโรงแรมเนี่ย
มาดักก่อนนิดนึงก่อนก็เอาเนี่ยโอ้โหคนมันคิดถึงเนอะ
ใช่แล้วผู้อำนวยการท่ากัศยานอุตภัวเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวจะมีสายการบินฟลายดูไบ

มาลงที่สนามบินอุตภัวทุกวันเลย

แล้วก็เลยประสานเพื่อความสะดวกในการรองรับแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลด้วย อื
ตอนนี้คือยอดของคนที่อยากจะกลับ
ก็ทะลุ เจ็ดพัน กว่ารายแล้วค่ะ
คาดว่าจะทยอยเดินทางกลับเฉลี่ยวันเว้นวัน
เพราะว่าเป็นกรณีพิเศษตามที่รัฐบาลได้สั่งการไว้นะ
ให้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันรับแรงงานกลับสู่ประเทศไทย
อันนี้คือบรรยากาศที่อุตภัวนั่นเองค่ะ
เป็นภาพที่ชื่นมื้นนะ